ราวของพี่ซิโก้นะครับกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้น
ล่าสุดไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับเพราะว่ามีการร่วมเฟรมกันครั้งแรก
ระหว่างนายกกับตัวพิซิโก้ที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ในสัปดาห์หน้า
ส่วนอันดับโลกนะครับของทีมชาติไทยก็ตกลงไปหนึ่งอันดับครับ
ล่าสุดก็มีการร่วมเฟรมกันเป็นครั้งแรกนะครับ
ระหว่างพลตรวจเอกสมยศนายกสมาคมกับตัวพิซิโก้

ก็บอกนะครับว่าเหลือเพียงแค่ให้ฝ่ายกฎหมายของสมาคมนั้น
ปรับ รายละเอียดบางอย่างก็น่าจะเรียบร้อยในสัปดาห์หน้าสัญญาระยะเวลากี่ปีนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ นะครับที่คุยเรียนท่านนายกไว้นะครับถ้าถ้าท่านจะต่อหนึ่งปีก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าถ้าระยะ
สั้นก็สามารถที่จะประเมินได้ทุกๆปี แต่ถ้าระยะยาวเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับผลงาน

ที่ในการถ่ายทอดสดแต่ว่าจะมีฟรีทีวีอีก หนึ่งถึงสอง ช่องเข้ามาร่วมในการถ่ายทอดด้วยกำลังคุยรายละเอียดขั้นตอนสุดท้าย